แล้วดิฉันจะพาไปต่อดีกว่าที่กาลสินเห็นท้องทุ่งนาเมื่อกี้

เวลาที่เขาทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
กิจกรรมที่ทำต่อไปก็คือการขุดหาปูนั่นแหละคุณผู้ชม

แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้โอ้ยปูนาตัวโต
อร่อยแล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ดีด้วยนะคะ

มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่ซะไม่มี
เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก
พอพูดถึงปูนาก็ต้องเปิดเพลงนี้แหละคุณชิสา

เกนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ที่นี่ปูนาขาไม่เกค่ะ
แต่ว่าปูนาเนี่ยตัวอวบอ้วนใหญ่มากเลย
เป็นช่วงฤดูของมันที่มีเยอะนะคะแล้วก็อุดมสมบูรณ์
ชาวนาที่เขาเสร็จสิ้นจากการทำนาเกี่ยวข้าวเรียบร้อย
แล้วก็เลยออกตะเวนขุดหาปูมาสร้างรายได้ขายกันไปเยอะแยะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงนี้เนื้อปูเนี่ยนะมันจะมีเนื้อเยอะ
แล้วก็อร่อยกว่าปูนาในฤดูการปกติทั่วไป

เพราะว่าหน้าหนาวมันเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังแบบว่ากินอุดมสมบูรณ์อยู่ในพื้นที่ของมัน
ชาวบ้านบอกเลยว่าขุดมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ

โดยเฉพาะคุณยายโสภาตาสาชาวบ้านบึงวิชัย
ที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะบอกว่าช่วงเช้า
ยายก็มักส่วนหมู่ส่วนพี่น้อง

นับอายุของคุณยายเนี่ยรวมกันแล้วกว่าห้าร้อยปีนะ
เอาสักภาษาหนึ่งครับคุณชิสาฮะ เป็นโทรทัศน์สองภาษา
ใช่แล้วก็ชวนเพื่อนกันไปหลายคน
อายุของเพื่อนแล้วก็คุณยายโสภารวมกันได้กว่าห้าร้อย

ต้องเลยอุปกรณ์ที่คุณยายเอาไปหาปูเนี่ยนะคะก็จะมีเสียมมีถัง
ถังเปล่านี่แหละเอาไปใส่ปูไงคะ
แล้วก็พออุปกรณ์พร้อมมือแล้วก็เดินไปเรื่อยค่ะ
ตามท้องไร่ท้องนามองหาพิกัดนั่นก็คือรูปู
ตัวใหญ่นะ ใช่มีวิธีสังเกตนะคะตรงไหนที่มีฟางข้าวเยอะๆนี่แหละ

แล้วก็สังเกตว่ามีรูอยู่ไหม
ยิ่งรูใหญ่ขนาดไหนปูก็จะตัวใหญ่ตามไปเท่านั้น

จริงดูสิมีทุกขนาดนะคุณคะ
พอเจอรูปูแล้วคุณยายแต่ละท่านก็จะเอาเสียมขุดลงไป
แต่การขุดเนี่ยก็ต้องระวังนะ
เพราะว่าถ้าขุดไปไม่ดีเนี่ยอาจจะถูกตัวปูน
ทำให้ปูตายขาดครึ่งขายไม่ได้เสียราคาอีกนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเวลาล้วงเข้าไปแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องร้องคุณแม่คะปูหน่อยหนีบมือ

เพราะว่าถ้าหนีบแล้วมันก็เจ็บไงเจ็บและปวดมากมายทีเดียว
แต่ถ้าคนมีประสบการณ์แล้วสบายมากนะคะ
พี่เขาบอกว่าคนที่ขุดปูได้เนี่ยนะ
ขุดได้เยอะเลยนะประมาณหกถึงสิบกิโลกรัมครับ

เพราะจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อกันถึงที่

ราคาขายก็กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็เลยมีรายได้กันประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน
เป็นโอกาสทองในการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวบ้านชาวอีสานแบบนี้มาเนิ่นนาน
เห็นปูนี่นึกถึงส้มตำปูทุกทีเลย นะน้องใบตอง เออ ใช่ไหมอยากทานเนาะ ปู นาแล้วเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยโอ้ตัวอวบๆอ้วนๆทั้ง นั้นเลย เอา ส้มตำปูไหมสักจาน เนาะ มันจะมีเดี๋ยวนี้มันมีทั้งแบบ อืม กว่าจะได้ มานะ ใช่ ทำไม ปูดองก็ได้ ปูนึ่งก็ได้ ใช่ เออ
จริงมันนอกเหนือจากนี้มันก็มีพวกแบบว่า
ตำน้ำพริกปูนาอย่างนี้ก็มีมีหลากหลายเมนู ใช่ค่ะ